ภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นกันนะครับ
เป็นช่วงวินาทีในการตัดสินใจ
คือรถไถคันหนึ่งก็ขับข้ามเลน
จักรยานยนต์เขาก็มาเลนปกติ
ปรากฏว่าจักรยานยนต์ตัดสินใจยังไงดี
ไปทางไหนดีสุดท้ายฮะประสานงากันนะครับ
สุดท้ายภาพประสานงานกัน

ดูที่ลูกศรที่ถนนใช่ไหมคุณ

อันนั้นคือตรงเหมือนกับช่องกลางถนนเกาะกลาง

แสดงว่ารถไถสวนเลนเขา

มอเตอร์ไซค์ตัดสินใจอยู่นะจะออกซ้ายไปเพื่อให้พ้นรถไถ
เพราะรถไถจะอยู่ตรงกลางถนนหรือรถไถจะเข้าซ้ายอีก
คุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์เขาตัดสินใจไม่ถูกนะฮะ
ก็เลยเห็นเป็นภาพว่ามอเตอร์ไซค์ก็พุ่งไปชนกับไอ้ที่ตัวตักของรถไถเหมือนกันนะคุณ
บาดเจ็บสิครับถามว่าคนขับรถไถเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรหรอก
เพราะเขาอยู่บนรถไถเหล็กเขาโอ้โหหนานะฮะ
แต่มอเตอร์ไซค์เนื้อหุ้มเหล็กคุณบาดเจ็บเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะหกโมงสามสิบนาทีในช่วงเช้านะครับ
ก็อย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนน
ใกล้แยกระเบาะไผ่ที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่มาพบคนที่บาดเจ็บคือนายทองคำทองสืบอายุห้าสิบแปดปี
รถก็ล้มพลิกตะแคงข้างอยู่ตัวเขาได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้าย
ขณะที่คนขับรถไถได้ขอตัวโทรหานายจ้าง
แต่ว่าช่วงขอตัวโทรหานายจ้างและอาศัยช่วงชุลมุนเนี่ยคุณ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็เลิกงานจากนิคมอุ
สาหกรรมจะกลับบ้านครับขี่มาทางตรงทางปกติเลนของเขา
จู่มีรถไถขับย้อนสอนมา

เดาใจเขาไม่ถูกเหมือนกันก็เลยชนฮะ
โชคดีนะฮะที่พอจะเบี่ยงอยู่ได้บ้าง
ถ้าไม่เบี่ยงและอัดเต็มนะตัวเขาอาจจะตายไปแล้วนะครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวโทรออกจากเวรมาจากที่โรจนะ
มาที่เกิดเหตุก็เจอรถไถย้อนสอน พอดีเขาหักหลบ

แล้วก็หักเข้าใส่อีก คู่กรณี

เป็นช่วงของการตัดสินใจ
เขาบอกโอ้โหวินาทีชีวิตจริงนะครับ
เบื้องต้นหลังเกิดเหตุเจ้าของรถไถได้ติดต่อมาที่สพระเบาะไผ่แล้วนะฮะ
เพื่อเจรจากลายเกลี่ยแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้บาดเจ็บนะครับ
ผู้บาดเจ็บขากระเพกแบบนี้เลยนะครับ
คนขับรถไถเป็นแค่ลูกจ้างไงคุณนะฮะ
แต่นายจ้างเขาก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายค่าเยียวยาให้กับคนเจ็บนะครับ